คุณผู้ชมค่ะส่วนข่าวนี้นะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของพ่อจ๋าแม่จ๋า
เอฟซีวงระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
เพราะเมื่อวันก่อนมีข่าวดีเพราะว่ามีคนเนี่ยบุกไปเซอร์ไพรส์กันถึงจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เอ่ยที่จะทำให้เต้ายองกับพ่อเอ๊ะถึงกับน้ำตาซึมไปดูคลิปค่ะ
อันนี้ไหม เออ น้องอย่าหาเกมมาก นี่ ที่สบายว่าเตีย ครับ ปีใหม่ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในสิ่งที่ในสิ่งที่ทำให้มีแต่ความเจริญหลั่งไหลเข้ามาเงินไหลทองทองไหลมา

คนกันเองที่มาเตอร์ไพรส์หลังเวทีก็คือ
ท็อปนารากรอดีตพระเอกหมอลำชื่อดังคณะระเบียบวัฒนศิลป์นี่แหละค่ะ
ก็ถือโอกาสรวบตึงปีใหม่ตุดจีน
ยกกระเช้ามาอวยพรพ่อเอ๊ะแล้วก็ชาวคณะกันถึงที่เลยนะคะ
โดยหนุ่มท็อปเนี่ยยังมอบพวงมาลัยขอขมาพ่อเอ๊ะ
พร้อมกับได้พูดคุยนะคะขอกลับมาประจำวงระเบียบวัฒนศิลป์อีกครั้ง
หลังจากที่ได้ออกไปพักแล้วก็ทำฝันของตัวเองได้สำเร็จนะคะ
การเปิดร้านหมูกระทะอาฟู้หมูกระทะ
ซึ่งพ่อเอ๊เองก็เข้าใจแล้วก็ได้ให้หนุ่มท็อปเนี่ยกลับมาประจำวงระเบียบวาธศิลป์อีกครั้ง
โดยจะคัมแบ็คแบบเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วจ้า
โดยทันทีที่พ่อเอ๊ะโพสต์เนี่ยนะคะชี้แจงข่าวไป
ก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ดีใจกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชม
เช่นเดียวกับไอ้เต้ายองของเราที่ก็ได้รีโพสต์ภาพนะคะที่พ่อเอ๊ะลง
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่านี่แหละวันที่น้องรอคอยครับ
ดีใจที่สุดเต้าพี่ของน้อง
ถือเป็นข่าวดีของแฟนวงระเบียบวาธศิลป์จริงนะคุณผู้ชมนะ
เพราะเอาจริงนะท็อปเนี่ยเขาอยู่คู่กับวงระเบียบวาธศิลป์มายาวนานเนอะ
คือมันเป็นกอดที่เหมือนแบบเรารอดูภาพนี้อีกครั้ง
พวกเราอ่านข่าวยังแอบตกใจอยู่เลย
แต่ว่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ
ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีจริงคุณผู้ชมค่ะ
หมอลงหมอลำในบ้านเราตอนนี้เป็นกระแสมากเลยนะ